พี่ขวัญจ๊ะ เรียมอยากกินผักตบชวาจังเลยจ้ะ
นี่ไงกำลังว่ายน้ำไปเอามา โอ้โห มันลำบากขนาดนั้น
ขึ้นเรือไปกับเรียมเถอะจ้ะ คุณผู้ชมที่เห็นเรา
ถ้าเมื่อสักครู่จะพาไปดูเมนูเด็ดเมนูใหม่คุณผู้ชมครับ
ที่จังหวัดสระบุรีไปดูผักตบชาวาที่นั่นเขาบอกว่า
นำมาทำอาหารได้ โอ้โห ทานได้เหรอคะผักตบ
ตอนแรกผักตบชาวาเขาบอกว่าเป็นสวะเป็นสวะใช่ไหม
แต่ที่นั่นเขาบอกว่าบางส่วนของมันทานได้นะครับ
และนอกจากนี้ในส่วนที่ทานไม่ได้เนี่ยก็ยังไปทำอย่างอื่นได้อีกด้วย

เป็นไงล่ะน้องใบตอง ทานได้จริงเหรอ?
บางส่วนของมันทานได้นะครับที่เห็นอยู่นี้ครับ
ชาวบ้านตำบลหนองหมอน อำเภอดอน พุธจังหวัดสระบุรีนะครับ พริกอ่อน ผักตบ ชวา

กำลังตั้งหน้าตั้งตาทำแกงคั่วส้ม
และอีกหนึ่งเมนูครับผัดกะทิผักตบชาวาจิ้มพริก
โอ้โหเอามาเลี้ยงกรรมการหมู่บ้าน
หน้าตาน่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะเป็นไง

เรื่องนี้นะครับ นายสมบุญภูลผลประธานสภาเทศบาลตำบลดอนพุธบอกว่า
ปัจจุบันเนี่ยต้นผักตบชาวาตามลำคลองมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
ขวางทางน้ำแต่ว่าทางกลุ่มชาวบ้านหนองหมอนนะครับ
นำมากินเป็นอาหารเป็นประจำครับและอร่อยด้วยแถมยังปลอดสารพิษ
ส่วนที่จะนำมากินนั้นก็จะเก็บต้นขึ้นมาจากคลอง

โดยนำตรงลำต้นเนี่ยครับต้นอ่อนนะครับ

ที่เห็นอยู่นี่แหละครับนำมาแกะออกนะครับ
แล้วก็แกะเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้น
นำมาปรุงอาหารได้ไม่เชื่อไปลองฟังเสียงดูครับ

ฟังคำยืนยันแล้วนะว่าทานได้

น้องมอนนะครับเขาบอกว่านำผักตบชาวาเนี่ยมาทำเป็นอาหารกินกัน
ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วอย่างที่ได้ยินเสียงสัมภาษณ์เลย
แล้วมันไม่มีผลอะไรกับร่างกายแถมยังอร่อยอีกต่างหาก
ขณะที่บางส่วนนะครับที่ไม่สามารถนำมาทานได้เนี่ย
ก็นำไปทำเป็นปุ๋ยหมักครับแล้วก็เป็นเครื่องจักษานอย่างที่ทราบกันดี
มีประโยชน์เยอะเหมือนกันนะเจ้าผักตบชาวาเนี่ย
คือส่วนที่เรียกว่าไหลเนี่ยดิฉันคิดว่านะคะน่าจะคล้ายกับที่เขาเรียกว่าไหลบัว
ส่วนของดอกบัวเหมือนกันแล้วก็ทานได้เหมือนกัน
ซึ่งเป็นต้นอ่อนมันจะกรอบยอด
ใครเคยทานส่งมาบอกกันนิดนึงก็ได้นะ

ว่ารสชาติจะคล้ายกับไหลบัวหรือเปล่า
สายบัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคุณผู้ชม

บอกว่าคุณลุงสมพงศ์น่าจะส่งมาให้ใบตองสักใบ
ดิฉันคาดว่าน่าจะเป็นหมวกกันน็อกนะคะ

ต้องลำบากอะไรกว่านั้นเลยนะคะ

มีของขาวแล้วเดี๋ยวดิฉันพาไปทานของหวาน

โอ้โหขนมถ้วยนี้ผมทานประจำ

เดี๋ยวจะพาไปดูสูตรเด็ดขนมถ้วยใบเตยโบราณที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
สูตรนี้เขาบอกว่ามีมากว่าสามสิบปีแล้วนะคะ

ใช่แล้วคุณทานคนเดียวประมาณกี่ถ้วยเคยนับไหม?
เคยนับอยู่ครั้งหนึ่งประมาณ

ประมาณสิบ สิบ ยี่สิบประมาณนั้น

ไม่ไหวแล้วล่ะคอเลสเตอรอลพุ่งแล้วล่ะอันนั้นน่ะนะ
ขนมถ้วยใบเตยหน้าตาน่ารับประทานแบบที่เห็นนี้นะคะ
ถูกทำขึ้นด้วยฝีมือของนางมะลิแตงสุวรรณหรือว่ายายแจ๋วอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
และนายสุธินบุญเพ็ญอายุห้าสิบเก้าปีสามี
อาศัยอยู่ในตำบลเมืองสวรรคโลกอำเภอเมืองสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยนะคะ
แจ๋วเขาเล่าว่าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเนี่ยป้าแจ๋วและสามีจะช่วยกันทำขนมถ้วย
โดยการนำข้าวสารหอมมะลิอย่างดี
แช่น้ำไว้หนึ่งคืนไปโม่ด้วยหินโม่โบราณค่ะ
จากนั้นนะคะนำแป้งที่ได้ไปผสมกับกะทิน้ำตาลและเกลือ

อันนี้คือส่วนของหน้าขนมถ้วยที่เป็นกะทินะคะ

จะนำแป้งข้าวเจ้าไปผสมกับน้ำตาลน้ำใบเตยคัน
ก่อนนำไปหยอดใส่ถ้วยตะไลที่เรียงไว้ในซึ้งนะคะ
แล้วก็นำไปนึ่งด้วยเตาถ่าน สิบห้า นาที
จากนั้นพักแป้งไว้ให้เย็นก่อน
นำน้ำกะทิที่ผสมแป้งโม่ หยอดลงไปข้างบนอีกครั้ง อย่างนี้แหละชาวบ้านเลย

ก็จะได้ขนมถ้วยสุกที่มีความหอมหวานอร่อยพอดิบพอดีค่ะ
โอ้โหขนมถ้วยเนี่ยทีเด็ดของมันถ้าจะอร่อยจริงกลิ่นต้องหอมนะ

ใช่แล้วหอมแล้วก็หวานแล้วก็มันด้วยนะคะ
โดยป้าแจ๋วเขายึดอาชีพการขายขนมขนมถ้วยใบเตยสูตรโบราณนี้

ที่สืบทอดกันมาจากแม่ก็คือมารดาของเขานะคะ
ลับความอร่อยอยู่ที่แป้งสำหรับทำหน้าขนมถ้วย

แช่น้ำนำไปโม่ในโม่หิน
ซึ่งทำให้ตัวแป้งไม่ละเอียดแล้วก็ไม่หยาบจนเกินไป
และการนึ่งขนมถ้วยด้วยเตาฟืนโบราณนะคะ
การใช้กะลามะพร้าวเป็นเชื้อไฟ
ที่จะทำให้ขนมถ้วยเนี่ยมีความหอม
นี่ไงนี่คือ ทีเด็ด เคล็ดลับ อ่า ทีเด็ดเคล็ด ลับอยู่ตรงนี้เลย
ปัจจุบันค่ะป้าแจ๋วขายขนมถ้วยในราคาถ้วยละสองบาทนะคะ
ขายได้ถึงวันละแปดร้อยถ้วยค่ะ

คูณเข้าไปนะฮะโดยจะใช้ใบตองห่อขนมถ้วย
เพราะว่าจะทำให้ขนมถ้วยมีความหอมมากยิ่งขึ้น

ทำให้ลูกค้าติดใจในความอร่อย
เมื่อป้าแจ๋วเข็นรถขนมถ้วยไปขายที่ไหน
ลูกค้าก็จะตามไปอุดหนุนขนมถ้วยของป้าแจ๋วกันเป็นประจำเลยจ้า
นี้นี่หาทานลำบากมากนะครับ
แบบว่าห่อใส่ใบตองโบราณใช่
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ดิฉันก็เคยเห็นที่เป็นใส่ถ้วยโฟมแล้ว
นะคะ ใช่บวกกำไรสักสามสี่บาท คุณนี่รู้ทันอะ เอาไปเข็นขายต่อ
อยากจะแนะนำนอกจากขนมถ้วยแล้ว

แบบใหม่ ฮะมันจะมีแบบไหนข้าวหลามมันก็ต้องเป็นกระบอก
ถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนรายการตลอดข่าวน่าจะจำกันได้
ข้าวหลามไส้เห็ดถอบเห็ดเพาะ
อ่าที่มันเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับ
มาครั้งนี้ครับเขาออกแพ็คเกจจิ้งใหม่
เฮ้ย ใช้คำว่าแพ็คเกจจิ้ง
ไปดูกันหน่อยที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นข้าวหลามลำไยครับ
นี่ไงคนเดิมร้านเดิม

เพิ่มเติมก็คือไส้แบบใหม่
คือเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เนี่ยเห็ดถอบหรือว่าเห็ดเพาะน่าจะน้อยแล้ว
หายากแล้วเปลี่ยนไส้จ้า
มันเป็นช่วงเวลาของลำไยแล้ว

ฉะนั้นเนี่ยร้านข้าวหลามน้องหอยเจ้าเดิมครับ
ที่เคยทำข้าวหลามเห็ดเพาะหรือว่าเห็ดถอบ

มาครั้งนี้เปลี่ยนแนวครับ
ทำข้าวหลามลำไยตามกระแสที่ผลผลิตลำไยออกมาในช่วงนี้เยอะเหลือเกินนะครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เพื่อที่จะ
เรียกได้ว่าผลผลิตมันออกมาเยอะ

โดยที่ร้านข้าวหลามหนองหอยเนี่ยเขาอยู่ตรงที่บริเวณริมถนนเชียงใหม่ลำพูน
ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงน้องหอยหน้าอู่ต่อสมบูรณ์

นายมานพสุริยมโนอายุสี่สิบสี่ปี
เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านน้องหอยหมู่หนึ่งตำบลหนองหอยอำเภอเมืองเชียงใหม่
เจ้าของร้านกำลังแนะนำเมนูใหม่ให้กับลูกค้า

จำหน่ายในราคากระบอกละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ
ถูกด้วยแถมอร่อยอีกต่างหาก
นายมณพเจ้าของร้านบอกว่าเดิมเนี่ย
ขายเฉพาะข้าวหลามกะทิล้วนกะทิถั่วดำกะทิงา

ไม่ใช่เห็ดถอบแล้วก็เห็ดเพาะ
แต่มาครั้งนี้ก็คือเมนูใหม่ก็คือข้าวหลามลำไย

กระแสตอบรับดีเกินคาดนะครับ
ลูกค้าเนี่ยผ่านไปผ่านมามาแวะชิมแวะซื้อกันเต็มไปหมด
เขาบอกว่าทำเพื่อรับกระแสกับผลผลิตลำไย
ที่ออกมาในช่วงนี้นั้นล้นตลาดครับ

หลายคนถามมามันเป็นยังไงนะ
เจ้าข้าวหลามรสชาติของลำไยเนี่ย
เขาบอกว่าข้าวหลามรสชาติจะหอมหวานแล้วก็อร่อย
มีเนื้อหวานของลำไยแล้วก็มีความมันของกะทิอยู่ด้วย
ใครที่ชื่นชอบความหวานมันผมว่าพลาดเมนูนี้ไม่ได้นะ
น่าจะคล้ายกับข้าวเหนียวเปียกลำไย

ลักษณะน่าจะคล้ายกันแต่มันจะแห้งกว่าเหมือนกันใช่อาจจะอันนี้ก็มีความหอม

คุณผู้ชมค่ะมาถึงช่วงตลอดกินแล้วจ้า
วันนี้เดี๋ยวพาไปทานกองทัพซีฟู้ด
เขาบอกว่าเสิร์ฟให้แบบบุฟเฟ่แบบไม่อั้นเลย

มาพร้อมกับกองทัพซีฟู้ดสด
ที่ขึ้นบกพร้อมเสิร์ฟกันแบบบุฟเฟ่
กินไม่อั้นกินได้เท่าไหร่กินไปเลยค่ะ
ก้าวแรกที่มาถึงต้องอุทานออกมาดังๆว่า

นี่มันสวรรค์บนดินชัดๆ
เพราะด้วยอาหารและบรรยากาศที่มองเห็นวิวทะเลแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียว
ส่วนวัตถุดิบที่ทางร้านจัดเต็มมาให้
ก็มีทั้งกุ้งล็อบสเตอร์ไซส์ใหญ่ที่นำเข้าจากอเมริกา
ขาปูทาระบะเนื้อแน่นนำเข้าจากญี่ปุ่น
หอยนังรมนำเข้าจากฝรั่งเศส

ปูม้า กุ้งแม่น้ำ กุ้งลายเสือ และอื่นๆ อีกเพียบ
โห จัดหนักจัดเต็มกันไปเลย
ว่าแล้วเราไปสอบถามคุณชัยชาญวิทยาวราพร
ว่าบุฟเฟ่ยกพลขึ้นบกมีที่มาที่ไปยังไง
ทำไมถึงได้อลังการขนาดนี้ช่วยบอกหน่อยเถอะค่ะ
เมื่อประมาณปีกว่าๆที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ว่าบูมมากๆเลย
เกี่ยวกับตัว ซีฟู้ดบุฟเฟ่นะครับ
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราโรงแรมเราเนี่ยมีวิวที่สวยอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่าเอาตรงนี้มารวมกันเนี่ยมันน่าจะทำอะไรได้มากขึ้น
เราก็เลยเหมือนกับว่าโฟกัสอย่างแรกก็คือเรื่องวัตถุดิบ
พยายามนำวัตถุดิบแบบ import เข้ามาเพื่อที่ว่าจะปรับปรุง
ให้ตัวซีฟู้ดบุฟเฟ่ของเราเนี่ยพรีเมียมขึ้น
วัตถุดิบหลักนะครับที่เป็นตัว ดึงดูดลูกค้าเลยก็จะเป็น lobster นะครับ
เราให้ lobster จำนวนไม่อั้นปูปูทาราบะนะครับ
ปูม้านะครับ กุ้งลายเสือ แล้วก็กุ้งแม่น้ำ
บางคนเพื่อนมาทานแล้วก็ทานซีฟู้ดไม่ได้แบบเนี้ย
แล้วก็ยังมีเนื้อออสเตรเลีย มีหมู มีซี่โครงแกะออสเตรเลีย
แล้วก็มีตับห่านไว้บริการด้วย ก็คือว่าจะได้วาไรตี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ราคาของบุฟเฟ่ต์นะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นะครับ
เลขสวยๆนะฮะแต่ว่าตรงนี้ก็คือรวมเครื่องดื่มแล้ว
แต่ว่าเครื่องดื่มนี้ไม่รวมแอลกอฮอล์นะครับ
เอาละเอาละไม่พูดพร่ำทำเพลง
มุ่งไปที่ไฮไลท์ของที่นี่กันเลยดีกว่า
นั่นก็คือกุ้งล็อบสเตอร์นั่นเอง
แต่นั่นๆกองทัพมวลชนกำลังช่วงชิงเจ้า ล็อบสเตอร์ กันอยู่
ตลอดข่าวจะช้าอยู่ใหญ่ขอไปตักกับเขาบ้าง
และแล้วก็ได้เจ้าล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆพร้อมไปให้เชฟปรุงกันแล้วล่ะค่ะ
และแล้วเราก็ได้เจ้า ล็อบสเตอร์ ร้อนๆ

หน้าตาน่าทานขนาดไหนดูกันเอาเองแล้วกันค่ะ
ส่วนรสชาติไม่ต้องพูดถึง
บอกได้คำเดียวว่าฟินสุดๆไปเลย
จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์ ค่ะ
เพราะตัวนี้เลย อร่อยสุดๆเลยค่ะ ค่ะ
พอดีติดใจเคยมาทานที่นี่แล้วนะครับ
ก็มี lobster กับ ขาปู

พอดีอาหารที่นี่ค่อนข้างที่จะสดและก็หลากหลายครับ

ขาปูทาราบะค่ะ รสชาติเป็นไงบ้างคะพี่?
มันสดมากเลยค่ะเนื้อก็หวาน
ใครที่รู้ตัวว่าเป็นคนรักซีฟู้ด

ตั้งอยู่ที่ซอยอ่างศิลาบางแสน ยี่สิบห้า
ใกล้กับสะพานปลาอังศิลาเลยล่ะค่ะ
จะมีทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเท่านั้นนะคะ
ส่วนวันอื่นทางโรงแรมมีบริการอาหารทะเล
แบบอลาคาร์ทในรูปแบบอาหารไทยพื้นบ้านชาวเล

บรรยากาศดีๆแถมอาหารฟินเวอร์ขนาดเนี้ย
คุณชนะกับคุณใบตองไม่ต้องอิจฉานะคะ

เพราะคนข้างดิฉันก็ไม่ได้ไปค่ะ
แต่ว่าไม่ได้อิจฉานะแต่เดี๋ยวจะไป
ไม่ได้อิจฉา แต่ตาลุกวาว ไปเพิ่ม
เพิ่มความอ้วนอีกเพิ่มความอ้วนอะไรอีกคุณผู้ชมก็ส่งมาบอกว่าคุณอ้วน
เขาถึงให้คุณพักเรื่องของตลอดกินบ้างให้คนอื่นไปทานบ้าง
คือต้องบอกก่อนเลยว่าแหมกว่าจะอ้วนได้ขนาดนี้

จะให้ไปลดเนี่ยมันก็เสียดายเงินอะ

เดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยโอ้โหน้ำลายไหลกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวพักกันก่อนช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกรออยู่ค่ะ